คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับ
กรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่ารัดคอ
แล้วก็ทิ้งไว้พงหญ้าข้างทาง
ตอนนี้พ่อของคนตายสงสัย
ว่าคนที่ทำน่าจะเป็นอดีตลูกเขย
คือเลิกรากันไปกับลูกสาวนานแล้วเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มีการพยายามที่จะขอหย่า

พ่อแม่ของคนตายก็อยากให้มีการหย่ากันนะครับ
เชื่อว่าเนี่ยจะเป็นเหตุที่ทำให้อดีตลูกเขยเนี่ย
ฆ่าอำพรางลูกสาวของเขา
ความคืบหน้ากรณีตำรวจสพแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมินะฮะ
รับแจ้งพบศพสาวหน้าตาดีอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ถูกฆ่าทิ้งศพริมถนนสายอำเภอแก้งเคราะห์
หนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับห่างจากอบตบ้านแก้งเคราะห์ประมาณห้าร้อยเมตร
พบศพเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาคมเมื่อวานนี้นะครับ
เรื่องนี้ภูมิกับการสพแก้งเคราะห์ให้ข้อมูลว่าผลชนะสูตรศพเบื้องต้นนะ
ลำคอมีรอยเขียวช้ำคาดว่าถูกรัดคอ
จนเลือดออกปากออกจมูกและเสียชีวิตนะครับ
คนร้ายน่าจะฆ่ามาจากที่อื่นแล้วพยายามหาจุดทิ้งศพ
แต่เนื่องจากอีกสองร้อยเมตรจะถึงป้อมตำรวจตำบลบ้านแก้ง
และอีกห้าร้อยเมตรเป็นที่ทำการอบตบ้านแก้ง
ทำให้คนร้ายไม่กล้าขนย้ายศพผ่าน
จึงมาทิ้งบริเวณนี้เพื่ออำพรางนะครับ
สงสัยคุณว่าคนตายน่าจะเป็นลูกสาวของเขา

เพื่อขอดูภาพผู้ตายและหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุ
ทีนี้มีการยืนยันกันแล้วนะครับว่าเป็นศพลูกสาว
ชื่อของคนตายก็คือนางสาวกระหนกพรภูดวงจิตอายุสามสิบหกปี
เป็นชาวอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ขาดการติดต่อกับพ่อแม่ไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงของวันที่ สิบแปด ธันวาคมนะครับ
พ่อของผู้ตายบอกว่าลูกสาวอยู่กินกับอดีตสามี
มีลูกด้วยกันสองคนนะและกำลังมีเรื่องฟ้องหย่ากันนะคุณ
ช่วงเที่ยงของวันที่สิบแปดธันวาคม
อดีตสามีของลูกเขยนัดพูดคุยกันที่ปั๊มน้ำมันปตทภูเวียง
คาดว่าน่าจะเป็นเรื่องการฟ้องหย่าก่อนที่ลูกสาวจะขาดการติดต่อกับพ่อไป
และมาพบว่าถูกฆ่าทิ้งไว้ที่ป่าในจังหวัดชายภูมินะครับ
พ่อเชื่อว่านี่แหละฮะน่าจะเป็นฝีมือของอดีตลูกเขยอย่างแน่นอนครับ
เขาก็ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น คือตอนนี้เขากลายเป็นตกเป็นผู้ต้องสงสัยถูกไหมฮะ ตามถ้าถ้าตามความรู้สึกคุณพ่อ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าอย่างอื่นไม่มีแล้วไม่มี ไม่มีไม่มี ทำไมคุณพ่อถึงคิดแบบนั้นนะครับ ลูกคุณพ่อไม่ได้ขัดแย้งกับคนอื่น เนี่ยฮะคือวันนี้นะทีมข่าวของเรานะก็
ไปสัมภาษณ์ทั้งแม่ด้วยนะแม่ของผู้ตายด้วยนะครับแม่ของผู้ตายก็พูดคล้ายกับนี่สามี
หรือว่าพ่อของผู้ตายเนี่ยนะฮะบอกว่าลูกสาวเนี่ยก็พยายามเนี่ยจะหย่าขาดนะคุณนะจะหย่าขาดกับ อดีตลูกเขยคือเลิกลากันไปแยกทางกันไปแล้วแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องมีการเซ็นเอกสาร
อย่าขาดซะแยกกันอยู่ซะให้รู้แล้วรู้รอดนะครับ
และทีนี้มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็ในเรื่องของคดีตำรวจนะฮะ
ออกหมายจับคนร้ายที่ฆ่านางสาวกนกพรนะครับ
โดยมีพยานหลักฐานและมีภาพจากกล้องวงจรปิด
บ่งชี้นะว่าผู้ก่อเหตุขับรถมิซูบิชิปาเจโร่สีบรอน
ไปรับนางสาวกนกพรผู้ตายจากในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ทางญาติไม่สามารถติดต่อผู้ตายได้อีกเลย
โดยจากข้อมูลหลักฐานและการสอบปากคำญาติของผู้ตาย
ก็บ่งชี้ไปที่บุคคลใกล้ชิดคนนี้แหละ
ว่ามีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้องการหย่าร้างกันนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีการไปสอบปากคำ
คนที่คาดว่าน่าจะเป็นพยานซึ่งอยู่ในตลาด
แล้วก็ใกล้กับปั๊มน้ำมันที่วงจรปิดเนี่ย
ไปพบรถมิซูบิชิปาเจโลสีบรอนที่มารับผู้ตายออกไปเนี่ยฮะ
เป็นชาวบ้านเขาถามนะเขาถามทั้งผู้ตาย
แล้วก็ถามทั้งคนที่มารับว่าจะไปไหนกัน
คุณเขาถามแบบนี้ และทีนี้ฮะคนที่มารับเนี่ย อืม
ก็ไม่ได้พูดอะไรพาผู้ตายขึ้นรถ
จากนั้นก็ขับออกไปเลยนะครับนี่ฮะปมสาเหตุนั้นน่ะ
ตำรวจก็ยังเชื่อญาติของผู้ตายอยู่นะนะครับ
สำหรับในส่วนของการแจ้งข้อกล่าวหานั้นทางตำรวจขออำนาจศาลออกหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แต่ข้อหาอำพรางศพก็ต้องสอบสวนผู้ต้องหาก่อน
หากเข้าข่ายกระทำความผิดในข้อหาซ่อนเร้นอำพลางศพ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมตามขั้นตอนต่อไป
แต่ระหว่างนี้อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวของอดีตสามีของผู้ตายเนี่ย
เพื่อที่จะมาสอบปากคำ อืมนะครับอืม